เช้าเมื่อวานนี้มีพลทหารนายหนึ่ง
ต้องโทษคดียาเสพติดคือไปค้ายาเสพติด
ทีนี้เป็นทหารนะครับทหารเกณฑ์เกณฑ์ทหารอยู่
ก็เลยต้องถูกส่งเข้าเรือนจำของค่ายทหารที่จังหวัดลำปาง
เมื่อวานนี้หลบหนีออกไปจากเรือนจำของค่ายทหารนะฮะ
แล้วไปขโมยจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น
ขี่หนีหายไปเลย ตั้งแต่เช้าเมื่อวานนี้นะครับ
นี่ยังตามตัวอยู่เลยนะครับนี่จักรยานยนต์คันนี้
เดี๋ยวเราจะเจอคุณลุงเจ้าของจักรยานยนต์นะ
ว่าทำไมพลทหารคนนี้ถึงเอารถไปได้
เช้าเมื่อวานนี้นะครับพลทหารสุภาวุฒิสุภาแปง
ใส่เสื้อยืดสีน้ำเงินกางเกงขาสั้นนะครับ
ผมเกลียนแบบพลทหารนี่แหละครับ
ซึ่งอยู่ในเรือนจำนะพลทหารสุภาวุฒิเนี่ยอยู่ในเรือนจำของค่ายสุรศักดิ์มนตรี
แล้วก็ไปเอาจักรยานยนต์ของชาวบ้านแล้วก็ขี่หลบหนีไป
นี่เป็นร่องรอยนะฮะแล้วก็นี่คือพลทหารสุภาวุฒิเผื่อใครพบ
เห็นนะครับ คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะ
ครับ ได้เจอลุงสมบูรณ์นะฮะ คือชื่อจริงคือนายสมบูรณ์ยะม่อน
แก้วนะครับ ชื่อเล่นแกชื่อเฉลียวนะอ่า นี่ครับ คือลุงแกบอกว่า
พลทหารสุภาวุฒิเนี่ยมาขโมยจักรยานยนต์แล้วขี่หนีไปเพราะว่า
บ้านเนี่ยอยู่ติดกับรั้วของค่ายทหารนะอยู่ติดแบบชิดกันเลย แล้ว
ก็ไปชี้ให้ดูนะครับจุดที่พลทหารสุภาวุฒิเนี่ย ปีนรั้วเข้า
มาเพราะว่าฝั่งรั้วของทหารเนี่ยจะมีแท่งเสาปูนเก่าๆวางอยู่ ถ้า
ไต่ขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาได้เลย เพราะว่ารั้วกำแพงของ
ค่ายทหารกับบ้านของลุงแกเนี่ยสูงแค่สองเมตร อ่าแค่นี้ก็ปีนขึ้น ค่ะ
มาได้แล้วถ้าออกมาจากเรือนจำของเขาได้นะแล้วมาตรงรั้วตรง

คือลุงแกบอกว่าตอนแรกไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารถหายเพราะปกติจะ
จอดไว้ที่โรงรถแล้วก็เสียบกุญแจคาทิ้งเอาไว้จนเมื่อวาน
นี้มีทหารมาที่บ้าน มาแจ้งเรื่องมีพลทหารเนี่ยหลบหนีออกมาจาก
เรือนจำก็เลยมาสำรวจบ้านตัวเอง พบว่าในห้องน้ำที่บ้าน มี
อุจจาระเนี่ยค้างอยู่ในชักโครก ยังไม่ได้กด แล้วก็มีแท่ง
เหล็กวางอยู่นะพอที่พอจะไปดูเนี่ยนะฮะ แถวแถวแท่งเหล็กที่ว่าวางพาด
อยู่แล้วก็ปีนหลบเข้ามาเนี่ยนี่ชักโครกนะฮะ ลุงก็บอกนี่ลุงก็มากด
เรียบร้อยแล้วนะ แล้วริมรั้วมีแท่งเหล็กวางอยู่คาดว่าเป็น
แท่งที่ใช้ปีนข้ามมา มองไปที่โรงรถไม่เห็นจักรยานยนต์ของ
ลำปาง หายไปเลย เพราะปกติลุงแกจะเสียบกุญแจคาไว้ แล้วก็
อย่างที่ท่านเห็นนะฮะพอเจ้าหน้าที่ไปไล่ภาพจากกล้องวงจร
ปิด ก็จะเห็นวินาทีที่พลทหารสุภาวุฒิขโมยจักรยานยนต์ที่
บ้านของลุงแกไปหกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีเมื่อวานนี้นะครับตอนเช้า แล้ว
ก็ขี่มาตามถนน พอไปถึงช่วงแยก ของปากซอยบ้านของลุงที่
ขโมยจักรยานยนต์มาเนี่ย ขี่ชิดซ้ายแล้วเหมือนจะเลี้ยวไปแต่
เปลี่ยนใจเป็นเลี้ยวขวาอีกนี่เห็นไหมฮะชิดซ้ายเหมือนจะ
ซ้าย แต่เปลี่ยนใจเลี้ยวขวา เพราะน่าจะรู้ว่าเส้นทาง
นี้เนี่ยถ้าเลี้ยวซ้ายไปจะไปเจอกล้องวงจรปิดของฝั่งค่าย
ทหาร แล้วไปออกถนนใหญ่ ซึ่งที่ถนนใหญ่มีกล้องจับภาพเอาไว้
ได้นะครับห่างจากบ้านของลุงเจ้าของรถจักรยานยนต์ประมาณ
นาทีนะ อีกมุมหนึ่งเป็นกล้องของเทศบาล จะเห็นพลทหาร
สุภาวุฒิขี่จักรยานยนต์ข้ามถนนไป นี่จุดนี้นะฮะ พอข้ามถนน
มาแล้วเนี่ยก็ใช้เส้นทางลัดเลาะเลี่ยงเมืองไป เพื่อจะหลบ
กล้องหลบผู้คนหลบเจ้าหน้าที่ สุดท้ายนะฮะมุมสุดท้ายที่เห็น
เนี่ยเป็นตรงสะพาน ทางพลทหารสุภาวุฒิขี่จักรยานยนต์ แล้ว
เส้นทางที่ไปคือมุ่งหน้าไปทางตะบนแม่ทะอำเภอแม่ทะ
จังหวัดลำปาง ซึ่งบ้านของเขาอยู่ที่ตำบลแม่ทะ อ่านี่คือ
ร่องรอยการหลบหนีนะครับ ส่วนที่บ้านของพลทหารสุภาวุฒิ
ครับท่านผู้ชมครับ เราได้ไปเจอกับยายนะ
ยายบอกโอ้โหพอรู้ข่าวนี่กินไม่ได้นอนไม่หลับเลย
หลานชายคนนี้ปกติดื้อมาก ตอนนี้ยายห่วงมาก
ถ้าสุภาวุฒิดูอยู่นะ ยายบอกยังไงกลับมามอบตัวเถอะ

อีดูมันอีดูแม่มันเป็นลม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
ไม่ได้กลับมาที่บ้านนะฮะไม่ได้กลับมาหาครอบครัว
แต่ไปหาเพื่อนคนหนึ่งชื่อนิวนะฮะอยู่ที่บ้านหลุกอำเภอแม่ทะนะครับ
คือเจ้าหน้าที่ก็ ไปพาตัวนิวมาสอบปากคำนะครับ
แต่นิวเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่รู้เรื่อง
พลทหารสุภาวุฒิสุภาแปงถูกตำรวจลำปางจับตอนไปล่อซื้อยาบ้าเก้าสิบเมตร
ที่ริมถนนสายลำปางแม่ทะนะครับแล้วก็นำส่งพนักงานสอบสวนในพื้นที่
คือสพเขลางนครข้อหาจำหน่ายยาเสพติดประเภทหนึ่งก็คือยาบ้า
แต่เนื่องจากเป็นพลทหารอยู่ก็เลยส่งตัวไปให้กับสารทหารนะฮะ
แล้วก็ถูกคุมตัวอยู่ที่เรือนจำของค่ายทหารสุรศักดิ์มนตรีนะครับ
คือพอไปอยู่ในเรือนจำก็หนีออกมาจากเรือนจำ
ซึ่งทางค่ายทหารก็ต้องไปตรวจสอบนะฮะว่าหนีออกมาได้แบบไหนอะไรยังไง
เดี๋ยวคงต้องไปไล่ตรวจสอบกันต่อนะครับตำรวจกับทหารก็ระดมกำลังกระจายกำลังกันนะครับ
ในการตามหานะฮะทั้งหมู่บ้านในพื้นที่นะ
ในป่าข้าวโพดบ้านเพื่อน บ้านญาติผู้ต้องหา
แต่ยังไร้วี่แววแต่ยังเชื่อว่าหลบหนีอยู่ในพื้นที่นะฮะ
ภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ตอนที่ถูกจับนั่นเป็นภาพ
ตอนถูกจับในคดียาเสพติดใช่ไหม อ่าไม่ไม่ใช่ถูกจับนะขณะนี้นะฮะ
ตอนนี้ยังไม่เจอตัวนะครับเป็นภาพที่ตอนตำรวจไปจับเรื่อง
ล่อซื้อยาบ้าเก้าสิบเมตร ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ
ชาวบ้านไปเจอรถจักรยานยนต์ ที่ขโมยมาแล้วนะครับ
ถูกนำไปจอดทิ้งไว้ที่ริมห้วยท่าแหนท่าแหน่นะฮะ
ใกล้กับวัดท่าแหน่หมู่เจ็ด ที่ตำบลแม่ทะนี่แหละ
นี่คันนี้เลยนะครับ เอามาจอดทิ้งเอาไว้แล้ว แต่ไม่เจอตัวนะ ค่ะ
ชาวบ้านบอกเห็นผู้ชายคนนึงใส่เสื้อแขนยาวใส่หมวกไอ้โม่ง
สะพายเป้ไว้ที่หลังทำตัวลับๆล่อๆเมื่อบ่ายสองโมงกว่าวันนี้
อ่าตอนที่ขี่จักรยานยนต์หนีมาเนี่ยเช้าเมื่อวานบ่ายสองโมงกว่าเนี่ย
เห็นคนขี่จักรยานยนต์คนนี้มาจอดรถทิ้งเอาไว้ อืม
แล้วทำตัวลับๆล่อๆแล้วก็หนีหายไปเลย รถรถจอดซุกตรงไหนครับ
นี่เจ้าหน้าที่ก็เลยกำลังตามหาอยู่นะฮะ ค่ะ
เพราะเมื่อวานออกมานี่เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้น
แต่วันนี้ชาวบ้านเจอบอกใส่เสื้อแขนยาวแล้วใส่หมวกไอ้โม่งด้วย
มีเป้สะพายหลังด้วย อ่า อืมแต่ยังจับตัวไม่ได้เลยนะคะ อ่า ครับ